มาเต้นกันดีกว่าเพิ่มความสุขฮะคุณเคยเห็นร้านสุกี้ดังที่เขามีช่วงเวลา
ที่ให้พนักงานมาเต้นไหม แต่ทีนี้มีปั๊มน้ำมันเขาบอกว่าเอ้าพนักงานของเรามาเต้นโชว์ลูกค้ากันหน่อยสิ ถูกต้อง
แล้วคุณผู้ชมไปดูลีลานะไม่ได้เต้นธรรมดาผมว่าคุณน้ำแข็งสู้ไม่ได้
เออ อัน โอ้
เมื่อกี้ยังเต้นแบบเบาเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งอาจจะได้เห็นน้องพนักงานคน
พนักงานปั๊มนี่ที่บอกไป

เก้าห้าพันแปด โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวพี่รอก่อนจบเพลงนี้เดี๋ยว ไม่ไม่
คือเขาบอกว่าถ้าต้องไปให้บริการนะวิ่งไปให้บริการทางเต้นแบบนั้นเลย ครับ
แต่อย่าขาดการให้บริการเต้นก็เต้นได้
ถามว่าทำไมถึงต้องเต้นคือปั๊มนี้เขามีนโยบายใหม่
เพื่อสร้างความสุขให้กับลูกค้านี่คือปั๊มปอตทคำเขื่อนแก้ว
เดี๋ยวก่อนพี่บุ๊คความสุขของลูกค้าหรือความสุขของพนักงานเอง ไม่
ของพนักงานด้วยผู้จัดการปั๊มบอกของพนักงานด้วยนะ
พนักงานจะได้ไม่เครียดนะครับอันนี้ที่จังหวัดยะโสธรนะฮะ
นี่เขาบอกว่าเป็นนโยบายเลยทุกวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์และวันจันทร์
เริ่มตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมไปจนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ
เดือนเต็มให้พนักงานมาเต้นคุณดูสิต้องเต้นทุกคนนะ
แต่พนักงานบางคนก็จะเขินหน่อย
ถ้าน้องดอมเป็นพนักงานปั๊มนี้กล้าเต้นไหม?

ถ้าเกิดอย่างนี้น้ำแข็งว่าต้องให้พี่เบิร์ตเป็นนำเป็นแถวนะ

น้ำแข็งแถวกลาง แถวสอง พี่บุ๊คจะอยู่ น้ำแข็ง

บุ๊คอยู่ในนู่นร้านสะดวกซื้อ

ดอมจะยืนถ่ายส่งให้เจ้านายดู
เขาบอกเป็นนโยบายในช่วงนี้นะครับ
เพื่อกิจกรรมสร้างความสุขให้กับลูกค้าด้วย

และอีกอย่างช่วงนี้คนจะเดินทางกัน

ก็เลยอยากให้ลูกค้าที่มาเติมน้ำมันที่ปั๊มนี้ได้มีความสุข
แล้วก็ตื่นตาตื่นใจขับรถมาก็ไม่ง่วงด้วย

คือทำอะไรก็ตามที่มันอยู่บนพื้นฐานความสุข
เชื่ออย่างหนึ่งว่ามันจะทำออกมาได้ดี
เหมือนพวกเราตื่นข่าวเช้าตื่นเช้ามามาอ่านข่าวทำด้วยความสุข
มันก็มีความสุขคุณผู้ชมก็สัมผัสได้ถูกไหม ครับ เออ